อยู่ที่ใต้ครับไปที่หาดใหญ่สงขรานะฮะเขามีร้านขายอุปกรณ์กีฬาแห่งหนึ่งนะฮะ
แอบลักลอบเปิดเป็นโต๊ะรับพนันฟุตบอลชาวบ้านเขาเห็นก็ไม่สบายใจ
ทั้งเรื่องของการพนันทั้งเรื่องของการมั่วสุมเดี๋ยวเกรงว่าจะมีโควิดมาระบาด
ก็เลยแจ้งฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบและฝ่ายปกครองก็นำกำลังเข้าไปทลายเลยนะฮะ
ไปดูนาทีในการบุกเข้าไปจับกลุ่มหน่อยครับ
พอฝ่ายปกครองบุกเข้าไปทุกคนก็ยังนั่งอยู่กันแบบงงไม่ยอมเปิดประตู
แต่เห็นหลักฐานชัดเจนว่ามีคอมพิวเตอร์เรื่องของการรับแทงพนันฟุตบอลออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะฮะ
บุกเข้าไปก็อย่างที่เห็นไปเจอพนักงานอยู่สี่คนแล้วก็ผู้ที่เข้าไปแทงการพนันหนึ่งคน
ซึ่งพนักงานสี่คนกำลังนั่งรับโทรศัพท์แทงพนันต่อหน้าต่อตาแล้วก็อยู่หน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละครับ
ก็เลยสั่งให้เปิดประตูเปิดประตูน้องเปิดประตูนะแล้วก็รวบตัวได้พร้อมกับของกลางก็คืออุปกรณ์การรับแทงพนันทั้งหมดเลยนะครับ
นายคาทาวุฒิพิมพ์ศักดิ์ประหลัดอำเภอหาดใหญ่บอกว่าได้คำสั่งมาจากในอำเภอหาดใหญ่
จากการที่ชาวบ้านระแวกนี้เขาก็ร้องทุกข์ไปว่าเนี่ยนะ
มีกลุ่มวัยมรุ่นมาแอบลักลอบเล่นการพนันฟุตบอลกันในร้านนี้
เจ้าของโต๊ะพนันฟุตบอลก็มีการเปิดให้นักพนันไปแทงฟุตบอลกัน
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบและจับกลุ่ม
เบื้องต้นไม่มีใครรับว่าเป็นเจ้าของบ้านเลย
ก็เลยยึดของกลางทั้งหมดเป็นเงินสดสามหมื่นบาท

ทีวีห้าสิบนิ้วสี่เครื่องแล้วก็อื่นอีกหลายรายการ
แล้วก็คุมตัวทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้

แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาจัดให้มีการ
ลักลอบเล่นการพนันฟุตบอลต่างประเทศโดย
ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
นำตัวทั้งหมดส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ